มาดูที่เรื่องของงานเกษตร กันต่อเลยนะคะสำหรับในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ปลูกมะพร้าวกันเยอะนะคะก่อนหน้านี้เป็นการปลูกมะพร้าวห้าว
เพื่อที่จะนำไปใช้ในครัวเรือนต่างทำแกงทำขนม
แต่ว่าตอนนี้กำลังจะถูกทดแทนด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอม
เพราะว่าราคาเขาดีมากนะคะรวมทั้งกำลังได้รับความนิยมเลยค่ะ
ต้นมะพร้าวห้าวขนาดใหญ่จำนวนมากนะคะภายในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ตอนนี้กำลังจะถูกแทนที่ด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมซึ่งมีขนาดเล็กในอีกไม่นาน
เนื่องจากตอนนี้นะคะมะพร้าวน้ำหอมได้รับความนิยมอย่างมากในหลายพื้นที่
และที่สำคัญราคาเขาก็สูงกว่ามะพร้าวห้าวด้วยนะคะ ราคาหน้าสวนตอนนี้ลูกละ สิบห้าถึงสิบหก บาทนะคะ
สำหรับมะพร้าวน้ำหอมทำให้เจ้าของสวนมะพร้าวบางแห่งตอนนี้ทยอยตัดมะพร้าวห้าวที่สูงลงมา
แล้วก็เตรียมปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมเข้าไปแทนนะคะ พบว่าตอนนี้พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมมีราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วย
สำหรับต้นของเขาเนี่ยนะต้นละหนึ่งร้อยจากเดิม ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะคะส่วนพันธุ์ที่หายากก็ตอนนี้ก็มีจำนวนมากเหมือนกัน
เพราะว่าพ่อค้าเพาะต้นพันธุ์บอกว่าความต้องการที่สูงขึ้นทำให้เพาะไม่ทันขายนั่นเองนะคะ
และหากชาวบ้านสวนมะพร้าวแห่ไปปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันหมด
ที่สำคัญหลังจากนี้จะส่งผลกระทบระยะยาว

เพื่อการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนนี่จะน้อยลง
เนื่องจากปัจจุบันพื้นที่ปลูกก็ลดน้อยลงอยู่แล้ว
ราคาจะสูงขึ้นนะคะหลังจากนี้มะพร้าวห้าว
หลายคนอาจจะบอกว่าไปปลูกมะพร้าวน้ำหอมดีกว่าไหม
เหลือไว้บ้างก็ดีเพราะว่าปริมาณน้อยลง
ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นสำหรับมะพร้าวห้าวนะคะ
ปัจจุบันมะพร้าวห้าวหน้าสวนตกลูกละสิบสองบาท
จากที่เคยราคา ห้าถึงหก บาท
บางแห่งมะพร้าวห้าวที่ใช้ปรุงอาหารตามครัวเรือน
เริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการแล้วนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าต้องสั่งมะพร้าวจากใต้
ไม่ว่าจะเป็นชุมพรประจวบคีรีขันขึ้นมา
ทดแทนมะพร้าวในเขตสมุทรสงครามที่ตอนนี้เริ่มขาดแคลน
เพราะฉะนั้นปลูกให้สมดุลกันนะคะ
แม้ว่าจะมีความนิยมในการบริโภคมะพร้าวน้ำหอม
แต่ว่ามะพร้าวห้าวมะพร้าวต้นเดิมก็ยังต้องปลูกไว้
เพราะว่ายังมีความต้องการนะคะ นะครับ